ใครจะเชื่อผีมาเข้าพระ
ต้องพึ่งปตุชนคนธรรมดาที่เป็นระดับอาจารย์
มาช่วยไล่ผีให้พระครับ

เวสสาวุธออกมาออกมาออกมา

ออกมา ออกมา

ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง

ฮะ ไม่งั้นกูจับมึงลงนรกนะ

โอ้โหมันเป็นมายังไงมายังไง

เรื่องนี้เป็นตำนานเลยนะ
เพราะว่าหลายที่หลายทาง

ใช่ค่ะเล่ากันมาหลายทีหลายหนเหมือนกัน

ก็คือนายดันัยคงศิลป์หรือ
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามค่ะ

อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ทำพิธีไล่ผีให้กับพระรูปนี้นะคะ
ก็คือพระสงฆ์ที่มาจากจังหวัดศรีสะเกด

ท่านบอกว่ามีอาการหลงลืม
นั่งไม่ค่อยจะได้ปวดแข้งปวดขา
ร่างกายผิดปกติเหมือนไม่อยากจะทำวัด
เลยคิดว่าจะต้องมาให้อาจารย์ขุนกวีปราบผีให้ซะหน่อย
อาจารย์ขุนกวีก็ร่ายมนต์สวดคาถา
ใช้มีดหมอนี่แหละจ่ออยู่บนศีรษะของหลวง
พ่อ ไม่กี่นาทีหลวงพ่อกรีดร้อง

ไหลแล้ว หมายถึงน้ำตาไหล เลือดมั้งไม่ใช่
น้ำตาหลวงพ่อสิไหลออกมาอย่างเห็นได้ชัด
แต่ดูท่าทีผีจะไม่ยอมออก

ลูกศิษย์มาจับพระนอน

ไล่ผีเลย
นอนเลยนะ เอาหมอนให้ โอ้ ยโอ้ย ไปเลย ไป
ทำทำกูทำไมทำกูทำไม โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ มึงยอมยังล่ะมึงยอมยัง ยังมึงคุยดีไม่ได้อะ เฮ้ย ออกไม่ออก โอ้กูจะ กูจะกูจะไปอยู่
ไปอยู่กูจะไปอยู่จะไปอยู่โอ้ ตะบุญให้กูด้วยตะบุญ ไปเลยนะ อ้าวสุดท้ายนะคะร่างที่
เป็นร่างผีเนี่ยนะที่อยู่ใน ร่างของพระเนี่ยก็ออกไปก่อนที่จะออกไปก็บอกว่า
ทำบุญให้ด้วย พอเสร็จสิ้นพิธีการไล่ผีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ขุนกวีก็กราบขอขมาลาโทษหลวงพ่อที่
ส่วนหลวงพ่อเองก็กล่าวขอโทษต่อคำพูดคำจาที่อาจจะไม่ดีไม่งามระหว่างที่ทำพิธีเนื่องจากว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างกลับละคุณชนะ ครับเอางี้แล้วกันนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยแล้วเรื่องราวเนี้ยกลายเป็นตำนานไปแล้วหลายคนก็พูดถึงว่าเออ